บรรดาเหล่าพืชผักผลไม้ที่เรามาให้ดู
ก็มีแปลกมากมายก็ว่ากันไปแล้วนะคะ
ซึ่งมันก็จะแตกต่างผิดแผกจากสายพันธุ์ของมัน
มีอะไรบ้างนั้นไปดูกันหน่อยค่ะ
เรื่องราวนี้พาคุณผู้ชมไปดู
เหล่าบรรดาพืชผักผลไม้
ที่เกิดมาแล้วมีลักษณะแปลก
ผิดจากที่ควรเป็นไปตามสายพันธุ์
บรรดาพืชผักที่พูดถึงมีอะไรบ้าง

เริ่มกันที่สับปะรดแตกยอด สิบเอ็ด ยอด
ที่ไร่ใบทงบ้านตั้มกลางตำบลต้า

พาทีมข่าวไปดูสับปะรดสายพันธุ์จำปาทอง

แต่มีอยู่กอหนึ่งลักษณะแปลก
เพราะมีผลคล้ายกับใบโพ
มียอดแตกปกคลุมอย่างสวยงาม

ชาวบ้านต่างบอกว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
จึงเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำโชคลาภมาให้
เมื่อข่าวแพร่ออกไปก็มีคนมาดู

โดยไม่ลืมที่จะนับยอดที่ขึ้น
เพื่อนำไปเสี่ยงโชคต่อนั่นเองแหละครับ
ต่อกันที่ดอกทานตะวันแปลก
มีดอกเล็กขึ้นรอบดอกใหญ่
ดอกทานตะวันนะคะ ดอกนี้นะ
มันจะมีดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ

เนี่ยค่ะ เป็นดอกเล็กๆๆๆๆแบบเนี้ย
ขึ้นล้อมดอกใหญ่เลย ซึ่งดอกอื่นๆไม่เป็นนะคะ
ดอกอื่นๆ ต้นอื่นๆไม่เป็นนะ

ดูมือใหญ่กว่าฝ่ามืออีก

ดูสิครับดอกทานตะวันดอกนี้
มีดอกทานตะวันเล็กล้อมรอบจนเต็มดอกเลย
งานนี้ชาวเน็ตไม่พลาดต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามันแปลก
บ้างก็บอกว่าเพิ่งเคยเห็น
ส่วนบางคนก็อยากรู้จำนวนของดอก
ซึ่งผู้โพสต์ก็ได้เข้ามาตอบว่า
มีทั้งหมดสิบแปดดอกระหว่างนับเสร็จหลุดออกหนึ่ง
เมื่อชาวเน็ตได้คำตอบที่รอคอย
ก็พากันนำตัวเลขที่ได้ไปเสี่ยงโชคตามความเชื่อ